เรื่องของการต่อแถวถ้ามีใครมาแทรกคิวแทรกแถวเรา
เราจะทำยังไงคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้
เพื่อที่จะตรวจโควิดสิบเก้าที่พระรามแปดอยู่ดีมีคนมาแทรกแถวแทรกคิว
ก็เลยมีผู้ชายคนนึงตะโกนตำหนิเลยเดี๋ยวลองดูค่ะ

คุณจะเอาคนอื่นเข้ามา คุณเก
ใจข้างหลัง หลายรอบแล้ว
รถจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็พาคนอื่นมาแทรกแถวแทรกคิว
แล้วไม่ใช่คนแรกคือทำมาหลายคน

เขาก็เลยตะโกนว่าเลยค่ะว่าทำแบบนี้ไม่ได้
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะคนที่ต่อแถวมีคนนั่งวิวแชร์ด้วย
มีผู้พิการคนนั่งวิวแชร์มีเด็กมีคนแก่
เนี่ยเด็กก็นั่งต่อแถวกันอยู่คุณเป็นใครมาแทรกคิวได้ยังไง
มารอตรวจโควิดกัน เขาตรวจโควิดกัน
ที่พระรามแปดค่ะผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้
ก็เลยตะโกนตำหนิไปนะคะว่าต้องเกรงใจคนอื่นเขาบ้าง
เพราะว่าคนที่มาต่อแถวเนี่ยโอ้โหเขามากันแบบตั้งนาน
รอคิวกันตั้งนานคุณเป็นใครมาแซงได้ยังไง
ผู้ชายเสื้อแดงก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
คือวินรถจักรยานยนต์รับจ้างคันนั้นเขาพาคนมาแทรกคิว
คือจริงแล้วเนี่ยวินเนี่ยเขามาตั้งแต่ตีสี่มาพร้อมกับพี่เขานี่แหละ
ก็มารอคิวแต่ระหว่างรอคิวกลายเป็นว่าไปเอาคนอื่นมาแทรกคิว

คิวของตัวเองที่มา คิวของตัวเองมาเช้าจริงแต่ตัวเองไปพาคนอื่นมาแทรกด้วย
มานั่งแทนที่ตัวเองอยู่เรื่อย ดูสิคะแล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยมันยอมไม่ได้
ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้บอกว่าผมก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของผมและคนอื่น
ที่ต่อคิวกันอยู่ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้บอกเลยว่าต้องแบบนี้แหละ
ต้องตบมือให้พี่ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้อืมนี่นะคะครับ
แทรกคิวมันไม่ได้จริงค่ะทุกคนเขาก็รอมากันแต่เช้า
เขาก็รอตามขั้นตอนนะคะครับ
หรือถ้าพี่วินท่านนี้ อยากจะชี้แจงว่าเออมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ผมไม่ได้แทรกไม่ได้แซงไม่ได้พาใครมาเลย
บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ ใช่เราก็พร้อมจะชี้แจงให้นะคะ
แต่ก็ต้องย้ำว่ากฎระเบียบทางสังคมมันสำคัญมากนะ
ผมว่าพี่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องกลัวนะ ค่ะนะอัดครกอัดคลิปมาบอกเลย
บอกสื่อเลยนะบอกประชาชนเลยบอกสังคมออนไลน์ก็ได้
ให้สังคมลงโทษแบบนี้ใช่ไหมแทรกคิวแซงคิวอะไรต่างนานานะครับ